ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่านะคะก็ยังคงตั้งใจทำกิจกรรมทำความดี
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ อย่างที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เจ้าของร้านทำป้ายและร้านตัดสติ๊กเกอร์นะคะก็ได้มีการแจกสติ๊กเกอร์ฟรี
เพื่อทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ประชาชนในจังหวัดอุดรธานี
ทยอยนำรถเข้าไปติดสติ๊กเกอร์ข้อความฉันเกิดในรัชกาลที่เก้า
ขอเป็นค่ารองพระบาททุกชาติไทยที่ร้านโปรอิมเมจถนนแจ่มนุสร
เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะซึ่งเป็นร้านทำป้ายและตัดสติ๊กเกอร์
ชื่อดังในพื้นที่ นางอภัสราทิพย์ประเสริฐ
อายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของร้านบอกว่า ตัวเองและพี่ชายเปิดร้านทำป้ายและตัดสติกเกอร์มานาน สิบห้า ปี
มีลูกค้าจำนวนมากทั้งในและนอกพื้นที่ เมื่อทราบข่าวในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จสวรรคต
จึงตั้งใจใช้ทักษะความชำนาญที่มีตัดสติ๊กเกอร์ตัวหนังสือขนาด สิบหกคูณห้าสิบ เซนติเมตร
จากปกติราคา สองร้อย บาท ไปแจกและติดรถให้ประชาชนฟรีคนละสองแผ่น
มีให้เลือกสามสีด้วยกันค่ะ คือสีขาว สีเหลือง แล้วก็สีดำ
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัย นางสาวเนตรนภานฤทุกข์อายุ สามสิบเจ็ด ปี
เจ้าของร้านส้มตำและญาติช่วยกันตำส้มตำแจกฟรี
วันละ สี่สิบ กิโลกรัม ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะส้มตำไทย
ส้มตำปูส้มตำปลาร้าค่ะ ส่วนที่จังหวัดระยองนะครับ
นายพรนิวัฒน์สิริสมบูรณ์อายุ ห้าสิบสี่ ปี เจ้าของร้านขายหมูปิ้ง
และนายวิชัยสุชาติเจ้าของร้านขายคอหมูย่าง
ร่วมกับเพื่อนนำข้าวเหนียวหมูย่างมาม่าแห้งผลส้มและน้ำ
ให้กับประชาชนหน้าร้านสะดวกซื้อศูนย์การค้าระยอง
รวม หนึ่งพัน ชุด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับ
ขณะที่จังหวัดราชบุรีนะคะนางพิมพ์ใจผลมูลอายุห้าสิบเจ็ดปี
เจ้าของร้านขายข้าวแกงทงฟ้าปลาร้าสับไฮโซ
ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสายเขางูเบิกไพรตำบลปากแร็ดอำเภอบ้านโป่ง
ก็ขึ้นป้ายเลยค่ะเชิญชวนให้ประชาชนกินข้าวแกงฟรี
ไม่อั้นตลอดทั้งวันโดยเฉพาะปลาร้าสับไฮโซ
จุดขายของร้านปรากฏว่าก็ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก
โดยในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ ทางร้านก็เตรียมนำข้าวราดแกง
ไปให้ประชาชนกินฟรีที่ท้องสนามหลวงอีกด้วย
และที่วัดเถนพรายหรือวัดหลวงพ่อสีชมพู ตำบลวังน้ำซับ
อำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรี ชาวบ้านได้ร่วมกันสืบสานประเพณีโบราณ
ตักบาทขนมครกในช่วงวันออกพรรษาค่ะ ขนมครกปีนี้พิเศษกว่าทุกปีนะคะ
เป็นขนมครกจากธรรมชาติสามสีประกอบด้วยขนมครกสีชมพู
สกัดจากดอกกุหลาบ สื่อถึงความรักที่ราษฎรมีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขนมครกสีเหลืองทำจากฟักทองซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ
สีแล้วก็มีสีขาวนะคะทำจากมะพร้าวและมีความหมายถึงการส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
นอกจากนี้ทางวัดยังจัดทำล็อกเก็ตติดหน้าอกเป็นพระบรมชายลักษณ์สลักข้อความ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
จำนวน แปดหมื่นเก้าพัน อันเพื่อแจกประชาชนฟรีตลอดปีค่ะ